ดีกรีแชมป์ลีกแปดสมัยเจอกับการท่าเรือลูกทีมของอุดมทวีสุข
แชมป์หนึ่งสมัยครับ แล้วก็เป็นรองแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้ว
เส้นแบ่งแดนมานิดเดียวครับประมาณสิบห้าเมตรอัดด้วยเท้าขวา
โอกาสของทีมเยือนก็มีจากมากอสอัดลูกนี้ครับ
ลงสนามแทนที่ของคทาวุฒิหารคำพานะครับ
ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บที่เล่นในทีมชาติ
ซาป้าได้ยิงสวุฒิยิงอีกครั้งหนึ่งก็ออกครับ
ได้ซ้ำนะครับจังหวะสอง ยังกระตุ้นลูกทีมอยู่ครับ
รักคนใสเนตรงามหรือว่าโค้ชหมี โอกาสอีกครั้งจากณัฐวุฒิหมัดยะลาน
ยิงไกลก็ไม่ผ่านคณิสรท่าเรือมาดีครับเกมนี้
พยายามใช้ผู้เล่นคนที่สามนะครับเติมขึ้นมายิง
ชัยวัฒน์แจ่มกระจ่าง แล้วจังหวะบอลยาวลูกนี้อ้าว
ตกใส่หน้าของอนุกูลมินิกลับตัวยิงเข้าไปง่ายๆเลยครับ
หนึ่งต่อศูนย์ การท่าเรือทีมเยือนขึ้นนำครับ จังหวะตัดสินใจของเรวัตขำกล่ำ
ทำได้ไม่ดีพอนะครับจะชกทิ้งหรือว่าจะรับดีครับ
ประตูมือสามของชลบุรีนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้น
อรุณเสนบัตรนั้นก็บาดเจ็บครับ มีปัญหาไหล่หลุดนะครับ
ประตูมือสามชลบุรีก็พะวงหลังเหมือนกันครับแต่โอกาสของเขาก็มีครับ
จากสุภวุฒิเถื่อนกลางจังหวะนี้ครับ ยิงด้วยซ้ายบอลชนเสา
ยกหลบทางมากอสมาได้ครับแล้วยิงฉลับทางเลิศชายเปลี่ยนทางนิดนึง
อีกครั้งจากณัฐวุฒิหมัดยะลานครับ โดยเท้าขวาวันนี้ยิงไกลบ่อย
เพราะว่าเจาะไม่เข้าเลยนะครับ ทางชลบุรี ท่าเรือนี่สอดตำแหน่ง cover พื้นที่ได้ดีมากครับ
บอลยาวของท่าเรืออ้าวเป็นปัญหาเลยครับโอ้โหสกิดบอลของอนุกูมินิ
หนี สองศูนย์ เลยครับ ทีมสิงห์คลองเตย
แต่ว่า พอเขี่ยปั๊บเนี่ยชลบุรีก็ได้ประตูไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองเลยนะครับ
แล้วก็เกือบจะตีเสมอจากณัฐวุฒิหมั่นยะลานได้เหมือนกันครับ
แต่ผู้สินนั้นเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ
เป็นว่าการท่าเรือนั้นบุกมาชนะชลบุรีได้เป็นครั้งแรกเลยนะครับถึงถิ่น